ตอนนี้ไม่ต้องกลับไปไหนทั้งนั้นจะพาคุณทั้งสองคนรวมถึงคุณผู้ชม
ไปหาอะไรอะไรทานเพราะตอนนี้มันก็เก้าโมงแล้วสายแล้วนะคะ
คนที่ยังไม่กินข้าวไปหาอะไรทานกัน
เป็นเมนูข้าวแกงก็ดีค่ะเพราะว่ามันหลากหลาย
แล้วก็ได้สารอาหารครบห้าหมู่ด้วยเดี๋ยวไปส่องหม้อข้าวแกงกันดีกว่าค่ะ
โดดลงไปในหม้อเลยไหม ไม่ต้องขนาดนั้นค่ะคุณนี่ ทานมาก
หลากหลายมากมายเมนูมีทั้งต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาเลยนะคะ
เดี๋ยว นั่นน่ะสิสโลแกนคุ้นจังเลยค่ะ
ค่ะเผื่อว่ามันมีอะไรแบบว่าน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมนูต่างที่น่ารับประทานนี้นะคะ
อยู่ที่ริมถนนโพพระยาท่าเรือตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ครับเป็นร้านข้าวแกงของคุณเกซินีสุวรรณพดุง
และคุณเปมิกาสุวรรณพดุงซึ่งเป็นลูกสาว
นี่คุณแม่คุณลูกเปิดท้ายกระบะแบบนี้ขายข้าวแกงสดร้อนเลยจ้า
เนี่ยค่ะเราก็เข้าไปเดินเข้าไปตามกลิ่นของอาหารโอ้โหมันหอมหวนจริง
ก็เลยอยากจะไปรู้ที่ไปที่มาของการมาขายแบบนี้หน่อยนะคะ
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยค่ะทางร้านก็ตั้งใจนะคะ
ที่จะขายข้าวแกงในราคาย่อมเยาว์คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่มีคุณภาพ
มาตรฐานเอาแบบว่าทุกจานทุกกล่องเป็นมาตรฐานเดียวกัน
ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ส่วนเมนูนะคะก็มีให้เลือกทาน เจ็ดแปด อย่างต่อวัน ครับ
และที่ขายข้าวแกงในราคาถูกแบบนี้ถูกที่ว่านี้คือ ยี่สิบ บาทเท่านั้น

เขาอยากจะให้ผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถซื้อหากินได้นะคะ
ส่วนคนที่อยากจะกินเยอะก็ไม่อั้นนะคุณจะสั่งกี่อย่างก็แล้วแต่
มีเงินเยอะก็ซื้อเยอะมีเงินน้อยก็ซื้อน้อย
อย่างว่ากำเงินไปร้อยหนึ่งเนี่ยได้ตั้งห้าถุงอะคุณ

อิ่มไปสามวัน แน่นอน บางคนบอกว่าบางทียี่สิบบาทของมันซื้ออะไรไม่ได้แล้วสมัยนี้บางที นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราอย่างนี้เราก็เขาก็ยัง ราดข้าว
บาทก็ยังได้อิ่มค่ะเพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าเป็นราดข้าวแม่หนูจะให้ข้าวเยอะมาก
นี่ค่ะใครที่สายแบบว่าจะต้องใช้พลังเนี่ย
ข้าวเยอะมากคุณแม่ก็จัดให้
ใครเป็นสายกินกลับสั่งกลับเพิ่มก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ
เพราะว่าราคาเริ่มต้นถูกมากเลย

เท่านั้นเองแต่ว่าถ้าใครสะดวกนั่งทานที่ร้านราดแกงสองอย่างก็อยู่ที่ยี่สิบห้าบาท
เผื่อว่าเป็นค่าล้างจานห้าบาท ค่ะ เป็นการบริการไงคุณ เพราะฉะนั้นนะคะพกตังไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
บาทไปทานกันได้นะคะ อยู่ที่ริมถนนโพพยาท่าเรือตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เลยนะคะคุณชนะ อะลองวางดู โอ้อิ่มเลย คุณ อิ่มไหม ใช่ยี่สิบ บาทนี่อิ่มอิ่มเลย อะลองวาง คุณอิ่มไหมคุณ อิ่มไหมคุณชนะ
โอ้โห โล่งเลยอะ เออโล่งจิตโล่งใจโล่งไปทั้งกระเป๋าตังค์เฮ้ย คุณอิ่มสิ
แล้วจะได้คืนเมื่อไหร่ ไม่ได้ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
บาทยังจะทวงโถเอ้ย
ช่วงนี้เบี้ยน้อยหอยน้อย โอ้ย อะเดี๋ยวไปซื้อยี่สิบบาทแล้วมาแบ่งกันสามคน
กินกันไป อันนี้ฉันให้ดิฉันให้คิดซะว่าดิฉันเลี้ยง

แหมช่างเป็นพระคุณ เอาแต่
ยี่สิบบาทนี่คุ้มจริงนะเออไม่น่าเชื่อขายได้ราคายี่สิบบาทได้ด้วย
เดี๋ยวนี้มันหายากยี่สิบบาท ใช่แล้วกินอิ่มด้วยนะ
อิ่มทั้งสามคนไม่เชื่อคุณลองไปซื้อดู